ที่ไปมั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่

นั่นนี่ขายกี่เม็ดแล้วนี่ ไง ขายไปกี่เม็ด เดี๋ยวคนอะเขาผมเลยว่า ขายกี่เม็ดแล้ว โอ้พ่อท่านเลยขายไม่แต่
นี่นะคะก็มีทั้งวัยรุ่นและโตแล้วอะไม่ใช่วัย
รุ่นก็ยังไปมั่วสุมกับเขาอะนี่คือเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
พร้อมด้วยชุดปกครองอำเภอกันธรวิชัยนะคะไปจับกลุ่มที่เขาไปมั่วสุมเสพยากัน
เมื่อช่วงเช้าที่บ้านไพรนุ่นหมู่สิบตำบลท่าขอนยางค่ะ
พอเจ้าหน้าที่จอดรถปุ๊บกลุ่มที่กำลังเสพยากันอยู่ในกระท่อม
ก็กระโดดหนีปั๊บหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
บางคนถึงขั้นไปซ่อนในสระน้ำคุณผู้ชม
จับตัวในสมัยพุทธวงศ์อายุสี่สิบห้าได้นะคะนี่นะคะ
พยายามจะวิ่งหนีลงแปลงนาข้าวนี่ค่ะแล้วมีกระป๋องใส่ยาบ้าอยู่ด้วย
ใส่เงินสดอยู่ด้วยนี่นะคะ อีกคนตามจับได้ตอนที่ไปซ่อนตัวอยู่ในคลอง
ไปหลบในคลองเลยครับแล้วก็อ้างว่าผมไม่รู้ไม่เห็น

อีกคนนึงยังหนีอยู่เจ้าหน้าที่บอกว่าตามตัวอยู่นะคะ
แล้วก็ของกลางยาบ้าเพียบเลยนี่ค่ะกระท่อมกลางทุ่งนา
ไปเสพยากัน นะคะ ไม่น่าเชื่อนะ นี่จะเป็นจะตายหรือยังไง
ใช่ไหมถ้าไม่ได้ปาร์ตี้ไม่ได้สังสรรค์ไม่ได้เล่นพนัน
ไม่ได้อะไรเนี่ยในช่วงเวลานี้นะ